คุณผู้ชมมาดูเหตุผู้ชายหึงโหดกันหน่อยนะคะ
กลัวว่าแฟนสาวของตัวเองซึ่งเป็นแม่ม่ายลูกติดสองคนเนี่ยนะคะ
กลัวว่าจะไปปันใจให้กับชายอื่น
ก็เลยไปตามง้อค่ะไปตามง้อไม่สำเร็จ
ก็เลยใช้ปืนจ่อยิงจนกระทั่งเธอเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ

ผู้ตายก็คือนางสาวเตชิตากลิดวัยพักอายุยี่สิบสี่ปีหรือว่ามาย
เป็นม่ายสาวลูกสองประกอบกิจการแผงขายผลไม้ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
ถูกนายธนพัฒน์ชัยถาวรอายุ ยี่สิบหก ปีหรือปอน แฟนหนุ่มยิงเสียชีวิตหน้าโรงเรียนสุวรรณวงศ์ในอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อวานนี้
ขณะที่คุณมายเนี่ยขับรถเบนส์ไปส่งลูกชายวัยห้าขวบและเจ็ดขวบที่โรงเรียน
ล่าสุดนายธนพัฒน์ค่ะคุณผู้ชมยังคงถูกควบคุมตัวที่สภ.หัดใหญ่เนื่องจากว่าการสอบสวนเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จ
เนื่องจากทางพนักงานสอบสวนตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานของคดีนี้
แล้วก็อาจจะนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมตำรวจนะคะเบื้องต้นได้มีการแจ้งสามข้อหากับนายธนพัฒน์คือ
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนมีอาวุธปืนในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ซึ่งผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาแล้วก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดีนะคะ
โดยพนักงานสอบสวนจะนำตัวนายธนพัฒน์ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสงขลาผลัดแรกในวันพรุ่งนี้
แล้วก็มีการ คัดค้านการประกันตัวท้ายคำร้องด้วย
อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมนักข่าวของเราก็มีการสังเกต
ระหว่างที่นายธนพัฒน์ถูกควบคุมตัวในห้องขังนะบอกว่าก็สีหน้าเนี่ยคือเสื่องซึมอย่างเห็นได้ชัดนะ
ส่วนศพของผู้ตายก็คือคุณมายเนี่ยญาติได้นำไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดแก้วสว่างในตำบลคลองแหอำเภอหัดใหญ่
ทำกลางความโศกเศร้าของญาติญาตินะคะ
ทีนี้นักข่าวไปพูดคุยกับคุณแม่ของคุณมายผู้เสียชีวิต
ก็คือนางอธิภากฤษวัยพักห้าสิบปี
คุณแม่บอกว่าครอบครัวจริงก็รู้เรื่องราว
รู้ปัญหาทราบปัญหาระหว่างลูกสาวกับนายธนพัฒน์มาตลอด
ที่ผ่านมาก็พยายามที่จะช่วยเข้าไปเคลียร์นะ
ก็คิดว่าสามารถตกลงกันได้แล้วแล้วก็เลิกลากันไปแล้ว
ซึ่งตัวนายธนพัฒน์คนก่อเหตุเองก็เคยบอกว่าจะขอจบด้วยดี
แต่ปรากฏว่าก็ยังไม่ยอมเลิกลา
ไม่ยอมเลิกที่จะตามง้อลูกสาวของตัวเอง
แล้วก็พยายามที่จะขอคืนดีมาโดยตลอด
ลูกสาวของตัวเองก็พยายามที่จะตีตัวออกห่าง
ครอบครัวก็ช่วยกันช่วยดูแล
เพราะเกรงว่าจะได้รับอันตรายก่อนหน้านี้
ก็ไม่ยอมให้คุณมายไปไหนมาไหนแต่เพียงลำพังนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายนายธนพัฒน์ก็สบโอกาส
สามารถก่อเหตุฆ่าลูกสาวตัวเองจนได้ค่ะ
นึกว่าเคลียร์กันจบไปแล้วเพราะว่าแม่ก็รู้ทุกทุกทุก
รัก เพราะว่า
วันก่อนก็เคยไปบ้านเขาไปคุยแล้วว่าไม่มีอะไร
แล้วก็พี่เขาก็ช่วยคุย

ทางนู้นเขาบอกว่าโอเค เขาก็โอเค
เขาบอกว่าโอเคไม่ก็จบก็จบกัน จบก็จบค่ะ
ไม่นึกว่าเขาจะเป็นแบบนี้
คุณแม่ของคุณมายเนี่ยนะคะบอกด้วยว่าตอนนี้เนี่ย
คือญาติทุกคนตอนนี้ไม่มีใครรับได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็ไม่ขออโหสิกรรมให้กับนายธนพัฒน์คนก่อเหตุ
และอยากให้ได้รับโทษสูงสุดตามกฎหมาย

บอกด้วยนะคะว่าขณะนี้ลูกชายคนเล็กของลูกสาว
อายุห้าขวบยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อยู่ในบ้านเนี่ยคือตอนนี้อยู่นิ่งไม่ยอมพูดยอมจากับใครนะคะ
คือเขามีลูกด้วยกันสองคนนะห้าขวบกับเจ็ดขวบ
น้องห้าขวบตอนนี้เนี่ยก็ยังรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้นะคะ